ตอนนี้กลายเป็นเรื่องเป็นราวลุกลามบานปลาย
นอกจากตัวคุณสันทนะพันตำรวจโทสันทนประยูณรัฐเอง
ที่โดนหมายจับแปดหมายด้วยกัน

นี่แหละคุณผู้ชมเป็นที่มาที่คุณสันทนาเนี่ย
ต้องไปเปิดห้องพักหรูใจกลางกรุงเทพ
เพื่อที่คาดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ

แล้วก็เปิดห้องเนี่ยนะคะ
เปิดห้องให้สื่อไทยรัฐทีวีสื่อแรกเลยนะ
ได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าไปดูหรูจริงค่ะ
ก่อนหน้านี้คือที่ที่อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะ

ก็บอกว่าเป็นการไปอยู่ที่ไหนก็ไปสร้าง

หมายถึงว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนที่อยู่

อันนี้ก็โดนโดนหมายเรียกไปแล้วใช่ไหม

คือตื่นตกใจในช่วงของการที่บุก
แล้วก็เซฟเฮาส์ก็ไม่ปลอดภัยเข้าไปแล้ว

เข้าไปเนี่ยโอ้โหโปร่งโล่งสบายเลยกระจกบานใหญ่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
มองออกไปซ้ายมือที่ชี้กันนะคะ
นี่แหละเป็นจุดเกิดเหตุ
ระหว่างนายพลตำรวจคนหนึ่งกับท่าน
เป็นที่มาของการถูกกลั่นแกล้งท่านว่าอย่างนี้นะ
ซ้ายมือคือเป็นสนามม้าราชกรีธาสโมสร
ขวามือไม่อยากไปมองเลยครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหลือเกิน

สตชพบตรอยู่ที่นั่นค่ะ
ทีนี้ระหว่างที่พูดคุยท่านก็เอาหนังสือมาให้ดูนะ

ปรากฏว่าสามนายพลตำรวจมีใครบ้าง

พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเคยมีปัญหามาก่อน

พลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ยเคยมีปัญหาตั้งแต่
พลตำรวจเอกวิรัชัยยังเป็นตำรวจยศพลตำรวจตรี
ในอดีตก็เคยมีปัญหาการขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยนะคะ
ส่วนคนนี้ รองบิ๊กโจ๊กเนี่ย เป็นประเด็นล่าสุด
แล้วก็น่าจะทำให้เรื่องกลายมาเป็นจุดชนวน

ก็คือบริเวณจุดเกิดเหตุที่สนามม้าแห่งนี้
คือคุณสันทนะเล่าบอกว่าจริงแล้ว
มีกรณีกับรองโจ๊กเนี่ยสองครั้งด้วยกัน
ก็เลยเป็นที่มาของการแคลงคลางใจกัน
วันที่เกิดเหตุคุณสันทนาตะโกนเลยนะ

คุณสถานะเล่าฉายให้เห็นคือเล่นใหญ่เหมือนเดิม
นี่ค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญวันนี้

คุณพ่อที่โดนตำรวจออกหมายเรียก
ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๐๘
คือไปให้ที่พักพิงผู้ต้องหา

เพราะว่าตัวเองโดนไม่เท่าไหร่ไงคุณ

คุณสันทนะชี้ดูที่ตา

คุณผู้ชมช่วยดูหน่อยว่าตาคุณสันทนาเนี่ยแค้นไหม
แต่คุณสันทนาบอกเลยนะว่าสิบปียังไม่สายค่ะ
ปียังไม่ สาย ค่ะเอาล่ะคุณผู้ชมกรณีของคุณพ่อของคุณสันทนาเนี่ย ยังไม่สายที่จะ
คือคุณสันทนาบอกว่าแน่นอนล่ะว่าโดนกลั่นแกล้งแน่นอน
เพราะว่าตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ระบุชัดเจนเลย
ในบทกฎหมายระบุชัดเจนเลยว่า
คนที่ให้ที่พักพิงกับผู้ต้องหาต้องเป็นผู้ร่วมขบวนการ
แต่คุณพ่อไม่ได้เป็นผู้ร่วมขบวนการ
และที่สำคัญบทกฎหมายก็ระบุชัดเจนว่ายกเว้นใครบ้าง

เดี๋ยวฟังคุณสันทนาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
คือคือมันมีกฎหมายเนี่ยมันมันมันบังคับใช้กับอะไร
เห็นไหมในทุกกฎหมายมันก็จะมียกเว้นสำหรับ บุพการี
แล้วการที่ผม ไปกราบคุณพ่อผมมาผิดตรงไหน
แล้วในโอกาสที่มันก็ ในใน ตัวผมเนี่ยผมก็มองว่าชีวิตผมมันก็ ไม่มีความมั่นคงแล้ว
มันก็อาจจะวันไหนแล้วจะไม่มีโอกาสนี้อีกก็ได้
ผมถึงตัดสินใจไปนะ แล้ว มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
ใช่ถ้าถ้าใครถามบอกถ้าย้อนคิดไปถึงเรื่องตลาดแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้
อันนี้ผมย้อนคิดแน่ผมย้อนคิดว่าวันนั้นเนี่ย ความที่เรา นึกถึงความกระตันยูกระตะเวทีคือ
มูลคุณพระคุณพ่อแม่ ถูกไหมผมก็ถึงอยากกลับไปไง
ถ้าวันนั้นถามผมย้อนหลังเออผมไม่น่ากลับไปจริงนะ
ไม่น่ากลับ ไปที่บ้านคุณพ่อ นะ ใช่ไปเสี่ยงอยู่บนถนนกับพวกเขาดีกว่า
ถูกไหมมีอะไรก็ผมคนเดียวใช่ไหม
พอเรากลับไปกลายเป็นว่าทั้งคุณพ่อผมทั้งคุณแม่ผมเนี่ยกลับต้องมาเกี่ยวพัน โยงใยอะไรในคดีของผมด้วยเนี่ย
นี่นะคุณผู้ชมคุณสันทนาบอกว่ารู้สึกเลยนะว่าคิดผิดที่วันนั้นเลือกกลับไปกราบคุณพ่อ
จริงแล้วคุณสันทนาบอกว่าก็ผมไม่มั่นใจในเรื่องของความปลอดภัยของผมแล้ว
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าผมก็อยากทำหน้าที่ลูกกระตันยูไปกราบคุณพ่ออาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้
แต่ไม่คิดว่าจะนำความเดือดร้อนไปให้ท่านเนี่ยนะคะ และดิฉันก็ถามต่อว่าเอ๊ะวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ตำรวจออกหมายเรียก
แล้วก็คุณพ่อต้องเดินทางมาพบตำรวจคุณพ่อจะมาเองไหมคุณสันทนาจะมาด้วยไหม
หนึ่ง คุณสันทนาบอกเลยนะว่าไม่มาไม่อยากเป็นประเด็นอีกแล้ว
สอง คุณพ่อเนี่ยอาจจะไม่มาเพราะว่าต้องดูสุขภาพท่านเพราะว่าท่านเนี่ยก็นั่งวีลแชร์ไง

ย่างเก้าสิบสองแล้วนะคะที่สำคัญบอกว่าน่าจะส่งทนายมาแทน
ฟังเสียงช่วงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไม่แกล้งแล้วเรียกแล้วมันมีเคยมีมะเนี่ยไอ้ข้อหาเนี่ยนะผมพูดตรงๆนะ
โอ้โหมันมีในมาตราแต่มันใช้บังคับกับใครล่ะใช่ไหมใช้บังคับกับโจรผู้ร้ายที่มันหลบหนี
แล้วพวกนี้มันก็เป็นแก๊งเครือข่ายก็ให้ที่พักพิงอะไรกัน แล้วคุณพ่อเป็นแก๊งเดียวกับผมเหรอ ถูกไหมอืม
แล้วคุณพ่อผมรับราชการอาชีพอะไรเคยเป็นเออถูกไหมอย่างนี้
พวกคุณนะก็ใครที่รับราชการในชั้นยศสูงๆแล้วเกษียณอายุราชการแล้วยังมี ชีวิตมีลมหายใจอยู่ไปถามท่านท่านเหล่านั้นสิ
ให้ผมพูดแทนพูดไม่ได้ลองไปถามท่านเหล่านั้นว่าท่านมีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์ณวันนี้กับการปฏิบัติของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับครอบครัวผม
แค้นไหมคะ อืม
ดูตาผมเอาละกันนะ ดูสายตาผมแล้ว
กัน นะอืม กล้องจับหน่อย
แค้นไหมคะ ดูสายตาผมเอาละกัน ดูสายตาผมเอาละกันนะคะ
แล้วก็ท่านเล่าถึงสามนายพลด้วยนะว่ากรณีที่เกิดขึ้นทำให้คลางแคลงใจกัน ทำให้คิดว่าโดนกลั่นแกล้งเนี่ยเพราะอะไรท่านชี้จุดเลยนะ แต่ละ คนแยกเลย